ในครั้งเดียวสูงสุดกี่ซี่
น้ำแข็งเคยถอนสองมากสุด

คือเขาไม่ทำให้ในครั้งเดียว
คือแต่เราแบบไม่มีเวลาไงอยากหมอไม่ยอมนะ
หมอไม่ยอมไม่ได้คุณเบิร์ตไม่ได้
พี่อย่าฮาร์ดคอเดี๋ยวเลือดทะลักออกปากไหล
กินข้าวไม่ได้เลยนะถ้าถอนสองฝั่งเนี่ย
เรื่องเลือดไหลออกปากฟันถอนฟันแล้วไม่หยุดมีคนตายนะ
คุณลุงท่านนี้ตาย หมอถอนยังไงอะ

สิบสองซี่ภายในสองวัน ฮะ เฮ้ยมัน มันมีทันตแพทย์ที่ตัดสินใจแบบนี้ด้วยเหรอครับคุณผู้ชม เฮ้ย
ทีมข่าวไปที่งานศพของลุงสมศักดิ์คุ้มครองอายุหกสิบสี่ปี
นี่ตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วอยู่ที่วัดสะดาวอำเภอบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรีครับ
ไปคุยกับญาติลุงสมศักดิ์เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ลุงสมศักดิ์ไปนอนโรงพยาบาลนะครับ
ที่ในสิงห์บุรีนานกว่าสิบวันรักษาโรคประจำตัวแพทย์บอกว่ามีอาการปอดติดเชื้อ
ขาดสารอาหารแล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดระหว่างการรักษาหมอได้พาลุงสมศักดิ์ไปถอนฟัน
ครั้งแรกเลือดออกไม่เยอะเท่าไหร่วันต่อมาก็พาไปถอนอีกไม่แน่ใจญาติบอกนะคุณผู้ชม
ต้องบอกก่อนว่าทั้งหมดนี้ญาติเล่าไม่แน่ใจว่าถอนครั้งละกี่ซี่แต่รวมสองวัน
ถอนไปสิบสองซี่ สิบสองซี่ครับ หลังจากถอนฟันลุงสมศักดิ์เลือดไหลไม่หยุด
หมอบอกว่ากัดผ้าก๊อสสิลุงกัดผ้าก๊อสกัดให้แน่นๆนะแต่ผู้ป่วยก็ไม่มีแรงกัดไง
จนท่านเสียชีวิต ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ญาติสงสัยว่าเหตุใดหมอถึงถอนฟันเยอะขนาดนี้
ปกติถอนสามซี่ก็เยอะแล้วนะครับ นางบุญเรืองแสงวันทองภรรยาของผู้ตายเล่าบอกว่า
เล่าทั้งน้ำตาเลยคุณผู้ชมน่าสงสารบอกสามีไปนอนโรงพยาบาลสิบสามวันนะนักข่าว
แรกเธอก็ไปนอนเฝ้าเฝ้าตลอดนะแต่พอกลับมาที่บ้านหมอก็พาสามีไปถอนฟันนะครับ
พอเธอไปเยี่ยมสามีบอกเธอฉันไม่ไหวแล้วกินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อยนี่เลือดเต็มปากไปหมด
พออ้าปากเลือดไหลครับคือไอ้ผ้าก๊อสนะครับที่กัดเอาไว้เนี่ยมันเต็มไปด้วยริ่มเลือดอะนะฮะ
เลือดไม่หยุด ไปบอกพยาบาลพยาบาลบอกก็ ยังไงต้องรอหมอเวรค่ะยังไงต้องรอหมอเวรอะ
แต่ไม่ได้พูดเสียงเหมือนผมนะเขาบอกพูดเสียงเหมือนตะคอกตะคอกหน่อย
ลองฟังทางเมียของลุงสมศักดิ์เล่าหน่อย พอป้าเข้าไปเขาบอกขอน้ำกินทีนะป้าก็ให้กินพอสักพักนึงเขากัดผ้าผ้าล่วงมาเลือด
คนะป้าก็บอกว่าไปตามหมอหมอบอกให้กัดอีกกัดนี่เขาไม่มีแรงจะกัดนะลูกเนาะก็กัดได้หน่อยนึง
พอเลือดเยิ้มออกมาป้าเอาออกตอนนี้เลือดโกกมันไหลตามออกมาลูก
เป็นริ่มเลยแล้วพอเช้าป้าไป เขาก็พูดได้สองคำ
บอกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเพราะเลือดมันออกเยอะ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยว
โอ้นี่ครับคือหลังจากลุงสมศักดิ์เสียชีวิตนะครับ
ใบมรณบัตรนะครับแพทย์ระบุสาเหตุการตายบอกว่าติดเชื้อในกระแสเลือด
ญาติก็สงสัยดิก็ก่อนเข้าโรงพยาบาลลุงสมศักดิ์อาการไม่ได้หนักขนาดนี้
ระหว่างรักษาตัวก็อาการก็ไม่ได้แย่แต่มาโคม่าหลังจากถอนฟันนี่แหละ
เรียกร้องให้แพทย์แล้วก็นะครับผู้เกี่ยวข้องนะครับชี้แจงเรื่องนี้ว่า
โอ้โหผู้ป่วยและอายุมากแบบนี้ถอนฟันสิบสองซี่ในสองวันได้ด้วยหรือค่ะ